อัปเดตเลิกดีบวงสวงของลุงรงจตุรงค์กันหน่อยดีกว่านะคะ
เมื่อวานนี้ถือเลิกดีค่ะบวงสวงเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์
บอกเลยว่าสุดปังอลังการแน่นะคะ
นี่แหละค่ะนำทีมโดยลุงรงของเรานี่แหละค่ะ
พร้อมกับทีมนักแสดงของเรื่องนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการถ่ายทำกันด้วยค่ะ
หลังจากที่ทำพิธีบวงสวงเสร็จ
ทีมงานก็นำประทัดมาจุดเพื่อความปัง
แล้วก็เพื่อความดังตามความเชื่อนะคุณผู้ชม
เขาบอกยิ่งดังมันก็จะยิ่งปังคุณผู้ชม
อย่างนี้นะคะคือคลิปที่ลุงรงให้ทีมงานจุด

ทีมข่าวของเราก็เลยสายตรงไปถามว่าลุงรง
ไอ้เลขประทัดที่ลุงจุดมันได้เลขอะไร
เผื่อว่าจะให้โชคกับแฟนบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ซึ่งลุงรงค่ะน่ารักมากเลย
เลขปลายประทัดที่ได้มาเขียนว่ามหาโชคนี่นะคะ
พร้อมกับตัวเลขก็คือเจ็ด หก สี่แล้วก็สามเก้า
เลขสวยไหมจดไหมล่ะโดยเฉพาะเลขสามเก้าคุณจำได้ไหม
วันก่อนที่น้องธัญญามาร้องเพลงสดในรายการเรา
น้องก็พูดลอยโพร่งขึ้นมาเลยสามเก้าพี่
นะคะนี่แหละก็เอาไปจินตนาการอย่าโยงกันต่อกันแล้วกันนะ
คุณผู้ชมนะเออนี่แหละค่ะแล้วบอกเลยว่าหลังจาก
ที่ทำพิธีเสร็จนะก่อนจะถ่ายทำเมื่อวานนี้
ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่อย่างที่บอกไป
ตกมากตกหนักนะฮะตกรับวันเปิดกล้องกันเลย
แต่ทางด้านแฟนเข้ามาคอมเมนต์อีกแบบหนึ่ง
เขาบอกว่าต่อให้ฝนตกหนักยังไง
นี่คือฟ้ามันให้พรลงมาให้ชุ่มฉ่ำ น้ำมนต์น้ำมนต์

ไปต่อกันเลยคุณผู้ชมคนนี้บอกเลยว่าเจ้าประจำค่ะ
กลายเป็นเจ้าพ่อใบ้เลขให้กับแฟนที่ติดตามอยู่ตลอด

ออกมาบอกตัวเลขที่พี่มนต์สิทธิ์แกชอบเรียบร้อยเลยนะ

โพสต์คลิปฝากถึงเอฟซีที่ชอบตัวเลข

ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูก
กลายเป็นโอชั่นว่า

ฝากถึงคุณแม่ที่ชอบนะครับ
วันนี้สิบหกพฤษภาคมผมชอบเก้าศูนย์สี่แล้วก็เก้า

มาทั้งทีพี่มนต์สิทธิ์นะจัดเต็มตลอดเลย
ลอตเตอรี่งวดสิบหกพฤษภาคมนี้
ที่แกซื้อไวกว่าใครเพื่อนเลยกางมาเป็นพัดอีกแล้ว

แวะซื้อลอตเตอรี่ก่อนสักนิดนะคะ

ดูเอาเดอร์เก้าสี่ศูนย์ สี่ห้า สามศูนย์ แล้วก็สี่หนึ่งค่ะ

ก็มีแปดเก้าก็มีแกไม่เห็นบอกเลยแล้วเวลา

คือเวลาที่เขาแบบผูกเขาไม่ได้โพสต์ไงบางตัว

อย่างที่บอกแหละของอย่างนี้ใช้วิจารณญาณจะไปตามหมด

ส่วนคนนี้ค่ะดิฉันต้องปรบมือดังให้กับความเก่งความขยันเลย
นี่น้องอาทัยกลมกิ๊กนะก่อนหน้านี้
เพิ่งซื้อบ้านมูลค่าหลายสิบล้านนะ
ไม่ได้ซื้อแค่ห้องเดียวสองห้องติดกันด้วยสองตึกเลยเออไม่ธรรมดา

ถอยรถใหม่ป้ายแดงมาเลยด้วยความภาคภูมิใจเนี่ยคันนี้
แล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลของตัวเอง
บอกข้อความด้วยว่าขอบคุณทุกงานที่เข้ามา
ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เรียกใช้เด็กคนนี้นะครับ
ขอบคุณพี่น้องที่คอยซัพพอร์ตผมมาตลอด
หลังจากนี้พร้อมเดินทางรับงานทั่วประเทศ

ไม่ใช่อะไรหาเงินผ่อนรถครับผม
คืออาไทยเป็นตลกรุ่นใหม่ที่เขาไม่ใช้คำหยาบคายนะ

แล้วคุณผู้ชมดูดีนะเลขทะเบียนย้ำกันอีกครั้ง
ทะเบียนป้ายแดงคันนี้พอสำเภาศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง กรุงเทพมหานคร คุ้นมาก
ไอ้ศูนย์ศูนย์มากันเยอะเหมือนกันนะ
งวดนี้หลายเลขแล้วนะศูนย์ศูนย์เนี่ยที่มาแจมบ่อย
นี่แค่ข่าวแรกนะข่าวแรกยังสตาร์ทเขียนกันมือหงิกขนาดนี้เลย